คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้ค่ะช่วงสองทุ่มมีเหตุการณ์ไฟไหม้นะคะ
ที่โรงเรียนชุมชนวัดพายทองอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
รถดับเพลิงเป็นสิบคันเข้าไปช่วยดับไฟ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่โอ้โหเขาทุ่มเททำงานมากนะคะ
แต่ปรากฏว่าสำลักควันแล้วคาดว่ามีโรคประจำตัวด้วย

เรามีภาพนาทีชีวิตนะคะที่เจ้าหน้าที่กำลังเร่งปั๊มหัวใจช่วยชีวิตเนี่ยค่ะ
จ่าสิบเอกบุญช่วยชุ่มยิ้มอายุห้าสิบสามค่ะ
เทศบาลตำบลสาลาแดงนะคะ
เจ้าหน้าที่ท่านนี้คือเข้าไปช่วย
แล้วเกิดอาการวูบหมดสติกำลังที่เข้าไปช่วยดับไฟอยู่
แล้ววูบไปเลยอะค่ะแล้วไฟกำลังโหมลุกไหม้อยู่อะค่ะ
ไฟไหม้อาคารเรียนโรงเรียนชุมชนวัดพายทอง
อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะคะ
ภาพที่เห็นคือพยายามปั๊มหัวใจกันอย่างเต็มที่

แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะจ่าสิบเอกบุญช่วยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลป่าโมกนะคะ
ทางครอบครัวทางเพื่อนร่วมงานต่างบอกว่า
จ่าสิบเอกบุญช่วยเป็นคนดีมากนะคะ
ทุ่มเททำงานเสียสละกล้าหารแต่อาจจะด้วยพักผ่อนน้อย
มีโรคประจำตัวด้วยเป็นความดันโลหิตนะคะแล้วก็วูบ
หมดสติไปขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่
นายทรงวุฒิไพ่กิจอายุยี่สิบเจ็ดปี
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลสารแดงบอกว่า
เมื่อคืนนี้ได้รับแจ้งนะคะว่ามีไฟไหม้รุนแรง

แล้วก็ต้องการรถฉีดน้ำไปสนับสนุนอย่างเร่งด่วน
ก็เลยรีบโทรศัพท์ไปแจ้งหัวหน้าก็คือจ่าสิบเอกบุญช่วย
พอได้รับคำสั่งก็รีบไปนะคะ
เอารถน้ำของเทศบาลสารแดงไปช่วยดับไฟ
พอไปถึงที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลใกล้เคียงก็มากันเยอะนะคะ
รถน้ำเนี่ยไปเป็นสิบคันก็ระดมกันฉีดน้ำสกัดควบคุมไฟ
ไฟห่มลุกไหม้ค่อนข้างจะรุนแรง
ก่อนเข้าปฏิบัติงานตัวหัวหน้าบุญช่วยก็กำชับลูกน้องนะว่าช่วยกันอย่างเต็มที่นะ
แล้วเดี๋ยวจะดูแลความปลอดภัยให้แล้วก็แยกย้ายกันช่วยนะ

หัวหน้าบุญช่วยผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เขาเดินไปด้านหลังอาคารเรียนที่ไฟไหม้
จากนั้นสักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนตะโกนร้องว่ามีคนเป็นลม

นายทรงวุฒิบอกว่าเขาก็รีบไปดูภาพที่เห็นเนี่ยตกใจมากนะคะ
เพราะเห็นว่าเจ้าหน้าที่กำลังเร่งปั๊มหัวใจช่วยชีวิตหัวหน้าบุญช่วยอยู่
สภาพก็คือหัวหน้าบุญช่วยหมดสติฟุบลงไปกับพื้นเลย

มารู้ทีหลังว่าหัวหน้าบุญช่วยเนี่ยมีบ้านพักอยู่ในพื้นที่ตำบลสายทอง

ก็เดินทางมาถึงก่อนแล้วเข้าไปช่วยดับเพลิงก่อนแล้ว
คือวิ่งฝ่ากลุ่มควันไปค่ะ
ไปเปิดหน้าต่างของอาคารเรียน
เจ้าหน้าที่จะได้ฉีดน้ำได้ง่ายขึ้น

แต่พอวิ่งออกมาถึงรั้วด้านหลังของโรงเรียน
วูบเลยทีนี้แล้วก็หมดสติไปเลยอะค่ะ

จะเป็นการปฏิบัติงานครั้งสุดท้ายของหัวหน้าบุญช่วย
เพราะก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะวันเดียวกันบ่ายสามโมง
หัวหน้ายังไปช่วยลูกน้องดับไฟไหม้ย่าใกล้กับโรงเรียนนี้
โรงเรียนที่ไฟไหม้อยู่เลยอะค่ะก็ไม่มีอาการความผิดปกติอะไรให้เห็น
ทุกคนช็อกมากเสียใจมากเพราะหัวหน้าบุญช่วยเป็นคนที่ดีมากนะคะ
เป็นหัวหน้าที่ทุ่มเทกับลูกน้องมากเสียสละเป็นที่รักของลูกน้องทุกคน
ผมได้ฟังจากน้องอีกคนนึงที่เดินไปคู่กับคู่กับหัวหน้านะครับ
น้องบอกว่าหัวหน้าเหมือนจะหน้ามืดรอบแรกเหมือนสะดุดสาย สายดับเพลิงครับ
แต่ตรงนั้นไม่มีสายดับเพลิงพอเดินไปอีกก้าวหนึ่ง
แกก็หน้าทิ่มลงไปเลยอะครับ คือหมดสติลงไปเลยอะครับ
แกเป็นคนนิสัยดีครับเป็นคนเป็นคนทุ่มเทกับงานมาก
เห็นลูกน้องเหนื่อยแกเหนื่อยแกเหนื่อยด้วยตลอดครับ
แกไม่ได้แบบว่ามานั่งชี้นิ้วสั่งอย่างเดียวครับ

ว่าส่วนมากที่ไปดับไฟถ้าถ้าเหนื่อยถ้าร้อนก็คือจะนั่งพักกันทั้งหมดเลยครับ
ไม่เคยมีอาการแบบนี้เลยครับเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับครั้งแรกเลยครับ
ไม่มีครับแกก็สั่งงานลูกน้องตามปกติว่าให้ดีเลน้ำต่อสายเข้าคันนี้คันนี้
แล้วแกก็เดินไปดูว่าไฟมันสงบลงแค่ไหนแล้วครับ ไม่มีอาการผิดปกติเลยครับ
ส่วนบรรยากาศที่ศาลาวัดพานทองอำเภอป่าโมกนะครับวันนี้ครอบครัวแล้วก็ญาติญาติได้ช่วยกันเตรียมงานระหว่างรอรับร่างของนายบุญช่วยซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ส่งไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าฮะ โดยเฉพาะภรรยาและก็ลูกสาว นางสาวบุญจิรา อายุยี่สิบหกปีเป็นลูกสาวของผู้ตายเปิดเผยความรู้สึกทำน้ำตาบอกว่าพ่อเป็นคนชอบลุยมุ่งมั่น
แล้วก็เต็มที่กับงานทุกภารกิจ ตลอดเวลาที่ทำหน้าที่เป็นนักดับเพลิงมานานกว่าสิบปีทุกครั้งที่พ่อออกไปทำงาน แม้ว่าจะรู้สึกเป็นห่วงแต่ก็เชื่อมั่นแล้วก็ภูมิใจในตัวพ่ออยู่เสมอ และทุกครั้งพ่อก็จะกลับบ้านมาอย่างปลอดภัย วันเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอยังไม่ได้คุยกับพ่อนะฮะ เพราะว่าพ่อออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้ามืดคือพา

จะลำบากจะไกลเขาก็ไปค่ะ

ดึกแค่ไหนเขาก็ออกไปค่ะถ้ามีคนแจ้งเข้ามา
ก็มีญาติหรือว่าใครจะโทรมาหาแม่ที่บ้านนะคะ
ว่าแบบพ่อเป็นลมหมดสติไปแล้ว

หนูก็เข้าไปเจอหมอพยาบาลเขากำลังช่วยปั๊มหัวใจอยู่อะค่ะ
แล้วเขาก็แจ้งว่าปั๊มมาแล้วยี่สิบห้านาทีนะ
ถ้าเกินกว่านี้ก็ทางการแพทย์ก็คือเสียชีวิตแล้วค่ะ
แต่พยาบาลเขาก็ทำหมอพยาบาลก็เต็มที่เขาช่วยยื้อปั๊มไปเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
แต่ว่าพ่อก็ไม่ฟื้นขึ้นมา
ก็ภาวนานะคะขอให้พ่อฟื้นขึ้นมา
มันก็ตกใจช็อกเสียใจ แบบบอกไม่ถูกอะค่ะ
เขาอาจจะแบบพักผ่อนไม่เพียงพอได้รับควันไฟมากเกินไปรวมกัน
แล้วก็แบบอาจจะแบบน็อกไปเลยอะค่ะ
ด้านเพื่อนร่วมงานนะคะก็ไปให้กำลังใจครอบครัว
แล้วก็ช่วยกันจัดงานศพทุกคนก็อยู่ในอาการโศกเศร้าค่ะ
แล้วก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเสียใจและเสียดาย
ที่ต้องเสียจ่าสิบเอกบุญช่วยไปเพราะว่าเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ
เป็นหัวหน้าที่รักของน้องตลอดเวลาที่รู้จักกันมา
จ่าสิบเอกบุญช่วยจะคอยเสียสละร่วมผจญเพลิงด้วยกันทุกครั้ง
ว่างานเล็กหรืองานใหญ่ครั้งนี้ก็เช่นกัน
ทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุก็รีบไปเลยนะคะ
แล้วก็มีความพยายามที่จะช่วยควบคุมเพลิงให้ได้
ทุกคนชื่นชมในความกล้าหารและความเสียสละค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าย้อนกลับไปเมื่อคืนนี้นะคะ
เหตุการณ์ไฟไหม้โรงเรียนชุมชนวัดพายทอง
โรงเรียนนี้เป็นอาคารเรียนแบบไม้นะคะ
เป็นอาคารไม้สองชั้นด้านล่างเป็นโรงอาหารค่ะ
ด้านบนเป็นอาคารเรียนชั้นประถมปีที่สี่ถึง
นางสะอางทิถาพันธ์อายุหกสิบสามปี
อยู่ในอาคารเรียนที่ติดกับอาคารไฟไหม้ค่ะ
นางสะอางบอกว่าตัวเธอกับหลาน

เด็กหญิงอายุเก้าปีและแปดปี
พักอาศัยอยู่ในห้องเรียนเพราะว่ามีฐานะยากจน
ทางโรงเรียนก็เลยช่วยเหลือให้ไปช่วยงานในโรงเรียน
แล้วก็อาศัยหลับนอนพักผ่อนได้นะคะ
เธอก็เลยอยู่ในเหตุการณ์พอดีช่วงไฟไหม้
เธอเล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุกำลังตำน้ำพริก
จะทำกับข้าวกินกันกับหลานสามคน
ก็อยู่กันด้านล่างอะค่ะจู่ไฟฟ้าทางโรงเรียนดับ
ก็เลยโทรศัพท์แจ้งพันโรงให้มาตรวจสอบ
แล้วก็เห็นว่าไฟเริ่มไหม้เลยนะคะ
บริเวณอาคารโรงอาหารชั้นล่าง

แต่ไฟไหม้แบบเร็วมากอะค่ะลุกลามเร็วมากจากด้านล่างขึ้นไปด้านบน
ด้วยความกลัวความตกใจก็เลยพาหลานวิ่งหนีออกมา
แล้วเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็เข้ามาช่วยเหลือควบคุมเพลิงนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
ซึ่งวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบ
วัตถุพยานในที่เกิดเหตุเพื่อสรุปหาสาเหตุ
ก็ไม่น่าจะเกินสัปดาห์หน้าน่าจะรู้สาเหตุของการเกิดไฟไหม้ในครั้งนี้นะคะ
อาคารไม้นี้สร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า
ด้านล่างเป็นโรงอาหารด้านบนเป็นอาคารเรียน
โรงเรียนมีการปรับปรุงดูแลอาคารเรียน
ถึงระบบไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องค่ะส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้น
เสียหายค่อนข้างหนักนะคะยังประเมินไม่ได้
เพราะว่าทั้งโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์การเรียน
คอมพิวเตอร์เอกสารสำคัญหนังสือเรียนเครื่องครัวด้านล่าง
คือเสียหายหมดเลยเหลือแค่โครงแบบนี้ค่ะ
แล้วไม่รู้โครงมันจะใช้อะไรได้อีกหรือเปล่าดูสิเนี่ย
สาเหตุเบื้องต้นอาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรค่ะ
แต่ว่าก็ต้องรอผลการตรวจอย่างละเอียดจากเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ
ทางโรงเรียนก็จะทำการเปิดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล
มัธยมศึกษาปีที่สามตามกำหนดการปกติก็คือสิบหกพฤษภาคม
ก็มีนางสาวเบนเจวันฟักแก้วในอำเภอป่าโมกผู้ใหญ่บ้าน
กำนันคณะกรรมการสถานศึกษาคอยช่วยเหลือ
สนับสนุนอุปกรณ์ค่าใช้จ่ายบางส่วน
เพื่อให้น้องนักเรียนได้เปิดภาคเรียนตามปกติไปก่อน
แต่ว่าก็จะกั้นพื้นที่เกิดเหตุตรงนี้เอาไว้นะคะ
เด็กนักเรียนผ่านเพื่อความปลอดภัยก็จะไปเรียนในส่วนอื่นกัน
อีกไม่กี่วันจะเปิดเทอมแล้วด้วยนะครับ